ครับเหตุการณ์นี้เนี่ยเมื่อวานนี้หลายท่านอาจจะติดใจว่าเอ๊ะแล้วตกลงพระสองรูปนี้
โดยเฉพาะพระที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยจะเอายังไงต่อ นะครับ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดเหลาขวัญที่กาญจนบุรีนะครับ ที่พระธนพัฒน์ที่เป็นพระลูกวัด
ไปเตะไปกระทืบไปทำร้ายร่างกายรองเจ้าอาวาสวัดที่ชื่อพระรุ่งเรือง ค่ะ
อ้างว่าพระรุ่งเรืองเนี่ยชอบมากล่าวหา
ว่าเขายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหาเรื่องหาราวแต่พระรุ่งเรืองท่านก็บอกว่า
อัตมาก็ไม่เคยหาเรื่องนะ วันเกิดเหตุเมื่อวันก่อนพยายามจะเดินหนีแล้ว
ยังตามมาราวีอีกค่ะทีแรกท้าบอกให้ไปเจอกันหลังเมน
สุดท้ายเนี่ยถูกทำร้ายนะครับท่านเจ้าวาดก็เลยมาห้ามศึกนะครับ
คุณผู้ชมครับแน่นอนว่าหลายคนเห็นแล้วไม่สบายใจ
เราลงพื้นที่ไปที่วัดเหล่าขวัญอีกครั้งนะครับที่กาญจนบุรีครับ
เมื่อวานนี้บังเอิญท่านเจ้าวาดวัดท่านติดกิจนิมนต์
วันนี้เราก็ได้เจอแล้วได้คุยกับท่านนะครับ
ท่านบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ย
มูลเหตุที่นำไปสู่การทำร้ายร่างกายกันคาดว่ามาจากความไม่พอใจ
เพราะพระทั้งสองรูปมีปัญหากันบ่อยครั้งอยู่แล้ว
ก่อนเกิดเหตุก็ท้าทายกันถึงขั้นด่าทอกันสุดท้ายก็ทำร้ายร่างกายกัน
หลังเกิดเหตุเจ้าวาดได้ให้พระที่ถูกทำร้ายกลับไปพักรักษาอาการบาดเจ็บที่บ้านของพระรุ่งเรือง
ส่วนพระธนพัฒน์ผู้ก่อเหตุตอนนี้ให้ออกจากวัดไปเรียบร้อยแล้ว
จะมาปรับความเข้าใจอะไรกันก็ไม่รู้ แล้วก็มามาเรียกบอกมามาปรับความต่อหน้าหลวงพ่อนี่ ตอนนี้ก็อยู่คนต้องมาถามเนี่ยก็รู้ก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน เสียงพวกพระ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เดินไปเฮ้ยบอกไล่ไปอายชาวบ้านเขา เราก็ไม่ทราบสา
ทางคดีอาญาท่านเจ้าวัดวัดลาวขวัญบอกอันนี้ก็แล้วแต่พระทั้งคู่นะ
ว่าจะไปแจ้งความอะไรยังไงกันแต่เอาเป็นว่าตอนนี้พระที่เจ็บก็ให้ไปอยู่ที่บ้าน
พระที่ก่อเหตุทำร้ายเขาก็ให้ออกนอกวัดไปเลยนะฮะ
แม่ของพระรุ่งเรืองอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับ
โยมแม่พระรุ่งเรืองเนี่ยบอกว่าไม่คิดว่าพระ ลูกชาย จะถูกทำร้าย จนบาดเจ็บ ขนาดนี้ คอมเมนต์กันนี่แหละ คอมเมนต์กันก็เรื่องนี้แหล
หากลูกชายรักษาอาการจนหายแล้วเนี่ยหากพระลูกชายหายดี
จะกลับไปจำพรรษาที่วัดเดิมโยมแม่ก็ไม่ขัดข้อง

มันก็คอมเมนต์กันนี่แหละคอมเมนต์กันก็เรื่องนี้แหละว่า
ส่วนเรื่องทางคดีความนะครับสพลาวขวัญลงพื้นที่ไปที่วัดลาวขวัญนะครับ
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
และจะสอบพยานแวดล้อมและเตรียมออกหมายเรียกพระธนพัฒน์พระที่ก่อเหตุ
มาสอบปากคำแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหา
คาดว่า สามถึงสี่ วันนี้ภายใน สามถึงสี่ วันนี้จะต้องมาพบพนักงานสอบสวน
ข้อหาเบื้องต้นก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะฮะนี่เป็นทางสงฆ์นะฮะ
คณะสงฆ์ตำบลเหลาขวัญนะครับ แล้วก็ ผอสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาญจนบุรี
พอนันทิราเนี่ยมาที่วัดเหล่าขวัญแล้วก็ประชุมกันอย่างเร่งด่วน
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าชาวพุทธไม่สบายใจ
สรุปแล้วที่ประชุมนะครับมีมติทางสงฆ์ของคณะสงฆ์ตำบลเหล่าขวัญ
ให้พระรุ่งเรืองและพระธนพัฒน์ ออกจากวัดเหล่าขวัญทั้งคู่นะฮะ
ทางคดีอาญาก็ว่ากันไปในส่วนของตำรวจ ในส่วนของสำนักพุทธกาญจนบุรีเนี่ย
ให้พระธนพัฒน์คนก่อเหตุกับพระรุ่งเรืองที่ถูกทำร้าย
แต่ก็ถูกกล่าวหาว่าก็ก่อเหตุกันไปมาอะไรเนี่ยออกจากวัดเหล่าขวัญทั้งคู่
คำถามก็คือว่าพระถูกขับออกจากวัดแล้วยังไงต่อ
คือตามกฎของมหาเถรสมาคมกฎของสงฆ์เนี่ยนะฮะหรือว่าพรบสงฆ์เนี่ย
พระสงฆ์เนี่ยต้องมีสังกัดวัดนะฮะต้องมีวัดสังกัด
ถ้าไม่มีวัดสังกัด เขาจะมีกำหนดเวลาอยู่
ว่าภายในกำหนดเวลากี่วันกี่วันหากหาสังกัดวัดไม่ได้เนี่ย
ก็จะต้องสละสมณเพศ ก็คือต้องสึกก่อน ถ้าไม่มีสำนักสงฆ์ที่ไหนไม่มีวัดที่ไหนรับเข้าสัง ค่ะ ใช่
กัดเลยนี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสำนักพุทธเขาก็ต้องไล่ตามตรวจสอบต่อไปว่า
ถูกขับออกจากวัดนี้แล้วเนี่ย พระแต่ละรูปเนี่ย
ไปหาสังกัดวัดอยู่ได้หรือไม่ตรงนี้นะฮะ